สัปดาห์นี้ตลอดข่าวสัญจรยังอยู่กันที่จังหวัดชนบุรี
ขอบอกว่าวันนี้จัดความสนุกแบบเต็มกันไปเลย
สามหน้าทั้งน่ารักน่ากินแล้วก็น่าลุ้นตื่นเต้น
หนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดและชาวชนบุรี
เขาก็มาเดินกันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
เริ่มต้นต้อนรับด้วยความน่ารักและน่าทึ่ง
กับดนตรีพิษดารคนเดียวเล่นดนตรีห้าชิ้น
เฮ้ยแถมทำเครื่องดนตรีเอง
กับคุณไก่สมปองนักดนตรีเปิดหมวก
มากความสามารถที่ดังระดับไอดอลของเมืองชนบุรี
วันนี้คุณไก่เนี่ยยังพาน้องในโครงการเด็กปั้นของเขา
มาต้อนรับทีมตลอดข่าวสัญจร
และพี่น้องชาวจังหวัดชนบุรีกันด้วยล่ะครับ
ร้องโชว์แล้วครับ
ขอเสียงต้อนรับตบมือ
ตบเบาไปนิดตบอีกสักนิดได้ไหม
เริ่ม
รายงานตัวก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าชมพู่เองนะจ๊ะ

นี่ชมพู่ยายระอานะจ๊ะ
ได้มาที่นี่เพราะว่าเป็นคนจังหวัดชนบุรี
แต่บังเอิญว่าดิฉันเนี่ยไม่ใช่พิธีกร
ฉันเป็นแขกรับเชิญของเขา

ขอเสียงดัง ๆ ให้กับ

สวัสดีค่ะ สวัสดี
เดี๋ยวนะเมื่อกี้นึกว่าตำแหน่งพิธีกรจะถูกแย่งไปแล้ว

ที่อยู่ในร่างกายเขาเนี่ยทุกชิ้นส่วนเนี่ยทำงานพร้อมกันหมดเลย

มีอะไรยังไงบ้างที่ใช้งานคะพี่ไก่
ก็จะมีขาเท้าขวาเป็นเสียงเสียงกระเดื่องนะครับผม เสียงกระเดื่อง โอ้

ถ้าเกิดต้องการให้เกิดเสียงแฉเราจะเอียงองศาไปด้านข้างค่ะ

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยต้องแยกแยกประสาทดีมากนะ

ผลผลิตนี่ โอ้อันอันนี้คือ คือปลูก ว้าว

มือดังๆ มาเลย โอ้โห

คนกินข้าวหลามชอบกินหน้ากะทิแย่งกันตัก ใช่ ก็เลยมาเป็นแบบไส้แบบนี้เพราะว่ากะทิจะได้ฉ่ำๆ แล้วก็เหลือข้าวพอดีทิ้ง

ข่าวสัญจรเลย คือหน้าอะไรคะ อย่าบอกนะว่าน่ารักอะ น้ำน้ำพริกกุ้งสดค่ะ ที่ได้

บ ดม อุ้ย

เป็นไง

ผู้ชมข้าวหลามไก่

เข้ากันได้ไง อร่อย อร่อย ข้าวเหนียว

อร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่อยอร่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
ข้าวหลามมีความหมักหวานมันหอมโอ้โหเลิศมาก
มาชนบุรีก็ไปอุดหนุนร้านข้าวหลามแม่สุภาพรกันได้ที่ตลาดหนองมนนะครับ
มาถึงอีกหนึ่งความน่าลุ้นแบบตื่นเต้นกันบ้าง
ที่วันนี้เนี่ยเขาร่วมพลเพื่อมาโชว์กันถึงงานตลอดข่าวสัญจรกันเลยทีเดียว
และนี่แหละครับชมรมหนังสติ๊กชลบุรีที่รวมตัวกันของแชมป์มากมายหลายสนาม
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ออสผู้ก่อตั้งชมรมหนังสติ๊ก
และอาจารย์ตีผู้ออกแบบหนังสติ๊กแล้วค่ะ

ก่อนอื่นนะอาจารย์ค่ะชมรมนี่มีมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณปีสามสองนะครับ
อุ้ยก็อายุหนูน่ะสามสิบสี่ปี

จุดเริ่มต้นเวลาเข้ามาเรียนต้องใช้การฝึกนานไหมคะ?
เป็นสิบปีกว่าจะแม่น ได้นะ หูเห รอ

คนโตสามขวบจะสี่คนเล็กจะสามขวบ

เออต้องมีสถานที่ด้วย
เราสังเกตว่าหนังสติ๊กก็จะมีหลายแบบหลายทรง
อย่างฝั่งนี้อาจจะดูเป็นลักษณะแบบพื้นฐานทั่วไป
แต่ฝั่งนู้นเลยโอ้โหเป็นเขาควายก็มี
การออกแบบนี้ยังไงอาจารย์ตีคะ
ครับ แล้วเขามีการแข่งขันไหมคะสำหรับการยิงหนังสติ๊กคือเป็นกีฬาแข่งขันกันเป็นจริงจังไหม เพิ่งแข่งขันไปหมาดๆเนี่ย ได้สองถ้วย

ยิงระยะนับ สิบห้า เป้า
เป้าหนึ่งสมมุติว่าเป้ามีห้าเม็ด ค่ะ

เอาล่ะครับมาถึงช่วงโชว์พิเศษที่ทางชมรมเตรียมมาสร้างความตื่นเต้น
แบบไล่ระดับให้อ้าปากว้าวคอยลุ้นกันถึงสามโชว์
เป็นนักแม่นหนังสติ๊กสาวจากชมรม
ความท้าทายก็คือจะยิงไล่ระดับความใหญ่ของเป้าจากใหญ่ไปเล็กมาลุ้นกันครับ

โอ้ ลอย ไป ต่อไปกันเลย
กับรองแชมป์จากการแข่งที่งานประเพณีวิ่งควายมาหมาด
โชว์นี้เนี่ยท้าทายด้วยการยิงเป้าเคลื่อนที่
อย่างลูกโป่งใส่น้ำที่แกว่งไปแกว่งมาแบบไม่หยุดไม่ง่ายเลยนะครับ
ยิงสองลูกให้แตกแบบไม่ให้พลาดเลย

หนังสติ๊กรุ่นเก่าที่ครั้งนี้จะท้าทายด้วยการ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดห้า นิ้ว ระยะห่าง แปด เมตร
เพื่อให้ทะลุผ่านท่อไปโดนไข่นกกระทาแตก
ช่างคิดนะครับเนี่ยมาลุ้นกันครับว่าจะทำได้ไหม
ท่อพร้อมไข่พร้อมลุงพร้อมไหมครับ

พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามยิงเลย
โอ้ โห ดูแทบไม่ทันเลย เก่งมาก
วี เอ อาร์ ภาพช้าให้ดูไหม

โอ้โหจะใช้คำว่าผู้สูงอายุเตะปี๊บไม่ดัง

นี่ยิงให้เด็กมันดู

อยู่เพราะว่ายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่
กิจกรรมนี้ต้องเอาใจช่วยกันสุด
รวมถึงพี่ผู้จะต้องไปเป็นนักกีฬา